คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ
ได้มีการคุมตัวเด็กที่ก่อเหตุ
เดินทางมายังที่สนปทุมวัน
โดยทันทีที่พาตัวเด็กขึ้นมานั้น
ได้พาตัวเด็กขึ้นไปทางประตูหลังของโรงพัก
ก่อนจะมีการพาขึ้นไปบริเวณชั้น๓
เพื่อรอทางสหวิชาชีพเข้ามาสอบปากคำครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณสถานีตำรวจนครบาลปฐุมวัน
ซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ได้มีการคุมตัวเด็กที่ก่อเหตุ
มาจากศูนย์การค้าภารกรขึ้นรถตู้ของศูนย์การค้ามานะครับ
เดินทางมายังทางสนปฐุมวันซึ่งเป็นพื้นที่ดูแลจุดเกิดเหตุนะครับ
โดยทันทีที่มาถึงที่สนปทุมวัน
ก็ได้มีการคุมตัวเด็ก ขึ้นทางประตูหลังของโรงพัก
ก่อนจะมีการรีบขึ้นรีบพาตัวขึ้นไปบริเวณชั้นสามของอาคารนะครับ
เพื่อรอทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้ามาสอบปากคำเด็ก
เนื่องจากเด็กมีอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีนั่นเองครับ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมเองได้มีการไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้น
จากเจ้าที่ตำรวจนะครับทราบว่าณตอนนี้ได้มีการพาเด็กขึ้นไปที่ห้องสอบสวนเท่านั้นนะครับ
ยังไม่ได้มีการสอบปากคำแต่อย่างใด
เพราะอย่างที่บอกว่าเราต้องรอทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้ามาสอบปากคำด้วยตัวเองนะครับ
ส่วนทางด้านผู้ปกครองเด็กนะครับหลังจากที่รับรายงานว่า
ได้มีการเดินทางไปยังศูนย์การค้าที่เกิดเหตุ
จนถึงตอนนี้นะครับทีมข่าวของเราที่เท่าที่มาปักหลักอยู่ที่สนปทุมวันนะครับ
ยังไม่พบเห็นว่ามีผู้ปกครองเด็กเข้ามายังห้องสอบสวนนะครับ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับยังอยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้ามาสอบปากคำนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทีมข่าวของเรานะครับได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่มีการขับรถตู้พาเด็กมาที่สนปทุมวัน
ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรายนี้ได้เล่าให้ทีมข่าวนะครับฟังว่า
ตอนที่เกิดเหตุนะครับ ผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กรายนี้นะครับเข้ามาที่ศูนย์การค้าเหมือนกับลูกค้าปกติทั่วไปเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการ หยิบปืนออกจากเอวของตัวเองโดยไม่ได้มีการ ขึ้นลำอะไรแต่อย่างใด
ก่อนจะมีการยิงมาที่พนักงานรักษาความปลอดภัยก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการเดินเดินไปเรื่อยนะครับเห็นใครก็จะยิงคนนั้นเลยนะครับ
นี่เป็นคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทีมข่าวได้มีการสอบถามเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับนะตอนนี้สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเดินทางเข้ามาสอบปากคำเด็กคนที่ก่อเหตุที่สนปทุมวันนะครับ
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรหรือว่าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเดินทางมา
เดี๋ยวผมจะรายงานกลับไปที่สถานีให้ทราบอีกครั้งนะครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนปทุมวันครับ
ขอบคุณครับคุณจิรยุทธ์นะฮะจากสนปทุมวันนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าสยามภารกรนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณเนติชาวคงแก้วค่ะ
คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสถานที่นะคะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรายงานอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ
เวลาณขณะนี้ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
สำหรับบรรยากาศสดในขณะนี้ผมให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ตอนนี้ผมรายงานอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้า

ตรงศูนย์การค้าสยามภารกร
ซึ่งจุดบริเวณนี้ที่ผมรายงานอยู่
จะเป็นจุดหลักที่ทางสื่อมวลชน
รวมทั้งทางเจ้าหน้าที่ต่างได้มาปักหลัก
เพื่อเตรียมที่จะปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณนี้
คุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นประตูที่สี่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการเข้ากำชับพื้นที่
ขอความร่วมมือสื่อมวลชนให้ปักหลักอยู่ที่เฉพาะบริเวณนี้
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตบริเวณด้านในศูนย์การค้าณขณะนี้นะครับ
ทางด้านของประชาชนรวมทั้งพนักงานที่มาทำงานอยู่ที่บริเวณนี้

ผมคาดว่าตอนนี้ถ้าคำนวณกะเกณฑ์ด้วยสายตา
คาดว่าประชาชนได้ออกมาจากพื้นที่โดยเกือบจะหมดแล้วนะครับ
ซึ่งรายงานล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ได้รับรายงานนะครับว่า
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการเดินทางมาที่ศูนย์การค้านะครับ
เพื่อเข้ารับฟังรายงานจากทางพบตรนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ขณะที่ทางนายกรัฐมนตรีได้มายังบริเวณจุดนี้
ได้เข้าไปรับฟังรายงานอีกประตูหนึ่งนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ประตูนี้นะครับก็มีการเลี่ยงรายงานจากประตูนี้
และคาดว่าอีกสักครู่นึงเนี่ยทางด้านของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
จะออกมาจากประตูนี้แต่ยังไงก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งจากรายงานตอนนี้ก็ทางพบตรยังคงอยู่ด้านใน
แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมนะคุณผู้ชม
ที่จะข้ามไปยังศูนย์การค้าอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งมีสื่อมวลชนได้มาปักหลักรอติดตามอยู่บริเวณนี้
เนื่องจากจากรายงานเมื่อสักครู่นี้ ทางด้านของโฆษกรักษาการโฆษกนายก โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ยังไม่ได้มีการออกมารายงานจำนวนที่ชัดเจนนะครับ
ก็บอกว่าให้รอรายงานชัดเจนจากทางผบตรนะครับ
ซึ่งรายงานณขณะนี้ทางด้านของร่างของผู้เสียชีวิต
รวมทั้งผู้ก่อเหตุได้มีการลำเลียงออกจากศูนย์การค้าสยามภารกรเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้สื่อมวลชนได้ปักหลักรอจะเป็นการรอมารับฟังการปฏิบัติงานหน้าที่ของทางนายกรัฐมนตรีและก็ทางผบตร.
ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอื่นใดที่บริเวณนี้
ผมจะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะครับเนติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ค่ะขอบคุณคุณเนติชาวนะคะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะคะเรายังไม่สามารถนำเสนอรายละเอียดเรื่องของผู้บาดเจ็บหรือผู้ที่เสียชีวิตได้คืออยากจะให้รอการแถลงอย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเพราะว่าตัวเลขตอนนี้บางทีก็อาจจะคลาดเคลื่อนสำหรับการรายงานข่าวของสื่อแต่ละสำนักนะคะ